ตอนนี้ทางตำรวจเองนะครับก็มีการที่จะสอบปากคำ
ของผู้ที่น่าจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้หลายสิบปากนะคุณ
ในงานปาร์ตี้ทั้งหมดเรียกมาสอบปากคำ
แต่ก็ยังมีหลุดบางคนที่ยังตามตัวไม่เจอนะครับ
น้ำอุ่นโดนสอบไปหลายรอบจนเครียดนะฮะ
แล้วก็ในส่วนของพริตตี้คนอื่นที่เคยมีประสบการณ์อะไรอย่างนี้

คือตอนนี้พบตรนะคุณบอกแบบนี้
ยังไม่อยากให้มองว่าใครเป็นผู้ต้องหา
เพราะจะเป็นการโยนหินถามทาง

แต่ว่าผู้บังคับการตำรวจนครบานแปดบอกว่า
จะเร่งรัดให้คดีนี้มีความคืบหน้าและชัดเจน

คือให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ตอนสิบโมงกว่า

ก็ต้องชัดเจนภายในพรุ่งนี้สิบโมงกว่า

ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดเนี่ยก็มีการเรียกประชุมทั้งพนักงานสอบสวน
แล้วก็ตำรวจชุดสืบสวนจะคลี่คลายคดีของลาลาเบล
โดยผู้บังคับการตำรวจนครบาล แปดเนี่ยบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน ครับ
ข้อมูลเนี่ยมันได้เพิ่มมากขึ้นสอบปากคำพยานคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเกือบครบแล้ว
มีทั้งหมดสิบคนที่อยู่ในบ้านวันที่เกิดเหตุ

แต่ว่าตอนนี้เหลือผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่อยู่ต่างจังหวัด

แล้วตำรวจเขาบอกว่าถ้าเรียกผู้หญิงคนนี้มาได้
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะหลายคนก็ถามเป็นคนที่มาร่วมปาร์ตี้หรือว่าเป็นพริตตี้
อืมเดี๋ยวอีกสักครู่นึงจะมีชาร์จให้ดูด้วยว่าสิบคนเนี่ยใครอยู่ในบ้านบ้างนะคะ

เพราะว่าตอนนี้คุณสืบสกุลคุณชิสา ไอ้พวกหลักฐานต่าง ค่ะ
คลิปเอ่ยแชทลับเอยมันหลุดออกมาเรื่อย

คือน้ำอุ่นต้องรู้เรื่องแน่แล้วออกหมายจับน้ำอุ่นหรือยัง
เพราะไปโยงกับแชทต่างที่พิตตี้หลายคนก็ออกมาเปิดเผย
เคยคุยกับน้ำอุ่นแล้วก็น้ำอุ่นชวนไปนอนอะไรนะ

แต่เรื่องนี้ตำรวจยืนยันนะบอกว่ายังไม่ได้ออกหมายจับใครทั้งนั้น
เพราะว่าความผิดที่เกิดขึ้นมันมีหลายกรรม
แต่ว่าประเด็นสำคัญตอนนี้ก็คือเรื่องสาเหตุการตายของลาลาเบล
ผลออกมาเบื้องต้นว่าเกิดจากหัวใจเต้นผิดจังหวะจนหัวใจวาย
ทีนี้ต้องไปดูต่อว่าไอ้ที่หัวใจเต้นผิดจังหวะ
มันมาจากถูกมอมยาหรือว่าดื่มเหล้าเกินขนาด
ต้องรอไงคะรอผลนิติวิทยาศาสตร์ออกมายืนยัน
ก็คิดว่าวันจันทร์ยี่สิบสามเนี้ยน่าจะมีความเคลื่อนไหวมีความคืบหน้า
เพราะว่าถ้าเกิดว่าผลนิติวิทยาศาสตร์ออกมาปั๊บ

ตรงนี้ชัดเจนเลยเรื่องสารคัดหลังเป็นของใคร
ค่ะ แล้วก็เมื่อเย็นวานนี้เนี่ยนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่ง
เราเรียกว่านางสาวคริสต์ละกันอายุ ยี่สิบหก ปี
คริสเนี่ยเป็นพริตตี้ที่เคยไปร่วมในบ้านที่จัดปาร์ตี้เนี่ย
มาหาตำรวจเลยนะที่สนบุคโล
ให้ข้อมูลกับตำรวจเพราะว่าเธอเนี่ยเธอบอกว่า
เคยเข้าไปปาร์ตี้ในบ้านหลังนี้
ไม่ใช่ครั้งที่เกิดขึ้นวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
คริสไปก่อน คริสไปก่อนหน้านี้ที่เคยมีปาร์ตี้ใช่ไหม
ใช่คริสไปคืนวันที่สิบสี่ต่อเช้าวันที่สิบห้า
คริสเล่าให้ฟังบอกว่ามีคนชื่อคิวเนี่ย
เป็นคนติดต่อให้เธอมางานปาร์ตี้
มาถึงเนี่ยนะคริสก็เจอผู้ชายผู้หญิงหลายคนเลยนั่งดื่มกินอยู่ในบ้านนี้
ทีนี้พอคริสมาไม่นานเนี่ยคริสก็เห็นน้ำอุ่นเข้ามาตีสนิท
แล้วก็ชวนดวนเหล้าชวนดื่มเหล้าเป็นช็อตนะคะ
ทีนี้น้ำอุ่นก็พูดเหมือนกับจะสนใจคริส
ทีนี้คริสบอกว่าเธอเคยรับงานแบบนี้เธอรู้ว่าต้องระวังตัวยังไง

ใช่ค่ะ คนในงานก็พยายามจะให้คริสเนี่ยดื่มเหล้าช็อต
คริสก็ดื่มนะดื่มแต่คริสไม่กลืนลงคอคุณผู้ชม
ไปบ้วนเหล้าลงใส่แก้วก็เลยทำให้คริสเนี่ยไม่เมา
แล้วคริสก็บอกว่าก็มีพริตตี้อีกคนนึงนะ
เข้ามาในสภาพที่แบบเมาเดินไม่ไหว
แล้วทุกคนในงานเนี่ยก็เหมือนกับว่าพอคริสเห็นพริตตี้อีกคนนึงมา
ก็เหมือนเป็นเพื่อนร่วมอาชีพจะเข้าไปช่วย
ปรากฏว่าทุกคนในงานบอกให้คริสต์ออกไปห่างไม่ต้องมายุ่ง
หลังจากนั้นน้ำอุ่นอาสาดูแลเอง
แล้วน้ำอุ่นก็อุ้มพริตตี้คนนั้นออกไป
ทีนี้คริสบอกว่า
นักข่าวก็พยายามถามนะคริสสังเกตเห็นอะไรผิดปกติไหม
คริสบอกว่าอ๋อยาเสพติดเนี่ยก็มีใส่ถุงเล็กวางอยู่ในงาน

เพราะว่าในบ้านก็เปิดไฟแบบสลัวเปิดเพลงดัง
คือพอหมดเวลางานคริสก็รีบเดินทางกลับ
เดี๋ยวอยากให้ฟังเสียงคริสหน่อยค่ะ ครับ
ก็ได้เรียกพิตตี้มามาอีกคน
นึงเรียกเด็กมาเอ็นใหม่ค่ะแล้วเด็กคนนั้นก็

ใครเป็นคนอุ้มไป ไออุ่นค่ะ ใช่ค่ะ แล้ว เห็นว่าเราก็ไปห้ามด้วย แล้วเขาว่ายังไงบ้าง อุ้มกลับบ้านเหรอคะ ห้ามค่ะ ก็เข้าไปห้าม
หนูถามว่าเอาเขาไปไหนอะไรอย่าง
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไปดูแลเองมี
บาลากุแล้วก็มีเหล้าค่ะ มียาเสพติดด้วยไหม มีเห็นเห็นค่ะ แต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยอะค่ะ เคค่ะ เป็นอะไรคะ แล้วไอ้หุ่นเล่นด้วยไหมคะ หนูอันนี้หนูไม่ทราบ
นี่ไงคือเขาบอกว่าไม่เคยเจอเพราะว่าคริสเข้ามาก่อน
แล้วที่คริสต์มาให้ข้อมูลเขาบอกว่าเขาแค้นใจ
ตอนนั้นที่เขาเข้าห้ามเพื่อนพริตตี้อีกคนนึง

เขาก็พยายามจะช่วยเธอพยายามจะไปช่วยเหลือเพื่อนพิตตี้
ปรากฏว่าเหมือนกับโดนจะทำร้ายกันไม่ให้มายุ่ง
เธอก็เลยมีความแค้นใจเลยมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
คือก็มีพริตตี้หลายคนนะที่เขาแชร์กันบอกว่า
ถ้าจะไปร่วมงานปาร์ตี้บ้านนี้นะ
จะไปรับงานบ้านนี้ให้ระวังเพราะว่าบ้านนี้
เขาจะกินเหล้าดุแล้วก็ใช้กินเป็นช็อตแบบนี้
คือกินเพียวกระดกจากปากขวดเลยค่ะไม่ได้เทใส่แก้ว

ก็เมื่อวานก็มาให้ปากคำกับตำรวจที่สนบุคโลเหมือนกัน
ตอนดึกนะใช่บอกว่าถูกเรียกสอบตอนดึกนะฮะ
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็ได้รับงานให้กับบ้านพัก
ที่บางบัวทองบ้านหลังนี้เป็นคนแนะนำงานครั้งนี้ให้กับลาลาเบลด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องสอบปากคำถึงความเชื่อมโยงการรับงานมาให้พริตตี้ค่ะ
ว่ามีพิรุธหรือเปล่าจะได้เอาไปประกอบสำนวนเหมือนกันนะคะ